น้องชมพู่ที่หายตัวไปสุดท้ายเสียชีวิต
วันนี้ชุดสืบสวนของมุกดาหารเนี่ยลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติม
นี่คือภาพล่าสุดที่ได้มาในวันนี้ ค่ะ
เราใช้โดรนบินขึ้นไปนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยคือชุดสืบสวน

กระจายกำลังออกค้นหาหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ในพื้นที่ภูเหล็กไฟที่พบศพน้องชมพู่
จุดที่เจอรองเท้าจุดที่เจอกางเกงแต่ยังไม่เจอเสื้อ
เสื้อกล้ามที่น้องชมพู่ใส่ไปวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคม
ก่อนจะหายตัวไปเนี่ยยังไม่เจอ
คือตำรวจเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยที่เอาน้องชมพู่ไป
แล้วก็ไม่รู้ไปทำร้ายอะไรยังไง
น้องเสียชีวิตแล้วเอาศพมาทิ้งไว้ตรงภูเหล็กไฟเนี่ย
แสดงว่ามันต้องมีร่องรอยสำคัญอะไรบางอย่าง

ถึงได้ไม่มีเสื้อของน้องอยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
เพราะรองเท้าแตะของน้องเนี่ยเจอห่างจากศพสิบเมตร
กางเกงเนี่ยที่ถูกถอดทิ้งเอาไว้เนี่ยเจอห่างจากศพยี่สิบเมตร

กับแม่น้องชมพู่ยืนยันว่าน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้ายังใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้
นี่ไม่นับแค่เรื่องสภาพพื้นที่นะ
ที่จุดเนี้ยกับบ้านน้องชมพู่เนี่ย
ห่างกันประมาณสักเกือบสองกิโลเมตรเนี่ย
ขึ้นไปทั้งทางลำบากทั้งหินทั้งชันเนี่ย
เด็กเดินขึ้นไปคนเดียวไม่ได้แน่
หายไปสี่วันสี่คืนเนี่ยไม่มีทางแน่จะมาอยู่แถวนี้คนเดียว

เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราลงให้
แต่ดูตรงนี้ก่อนนะครับเรื่องของผู้ต้องสงสัย

ยังไม่มีผู้ต้องหานะฮะตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
จากเดิมเนี่ยนะประมาณเจ็ดคนเก้ามาเจ็ด
ตอนนี้วันนี้ตำรวจตีวงแคบเหลือสองคนแล้วนะฮะเจ็ดคนก่อนหน้านี้นะครับ
อยู่ในสามกลุ่มมีกลุ่มคนที่เป็นคนในหมู่บ้าน
ในพื้นที่เดียวกันกับน้องชมพู่มีคนที่เป็นกลุ่มนอกหมู่บ้าน
แล้วก็กลุ่มคนที่มีประวัติเกี่ยว
อาการทางจิตแล้วก็ใช้ยาเสพติดนะฮะ
ผู้ชายทั้งหมดนะครับผู้ต้องสงสัยแต่ตอนนี้มีรายงานข่าวว่า
ตำรวจตีวงแคบผู้ต้องสงสัยจากเจ็ดเหลือสองคนแล้วนะครับ
แต่มันมีความสำคัญเพิ่มเติมเข้ามาก็คือมีผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีกหนึ่งคน
รายงานข่าวที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มานะครับ
มีผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีกหนึ่งคน
ไม่รวมในเจ็ดคนก่อนหน้านี้แล้วตีวงเหลือแค่สองนะ

ถูกต้องแล้วที่เพิ่มอีกหนึ่งคนเนี่ยคนนี้เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายซึ่งเป็นคนรู้จักคนใกล้ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่
คุณภูริพัฒน์บุญนินและคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ในพื้นที่เกาะติดคดีนี้อยู่ ค่ะ
จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจนะครับ
ที่ระดมกำลังนับร้อยคนไปคลี่ปมคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่หายตัวไปแล้วก็เสียชีวิตอย่างปริศนานะครับ
คนก่อนหน้านี้มีนายสมคิดนายรินนายเฉลิมนายเต้ยนายสมบัติ
นายวาแล้วก็นายแอ๋ม ทั้งหมด เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
คนเนี่ยอยู่หมู่บ้านเดียวกับน้องชมพู่
ยกเว้นในแอ๋มคนเดียวที่อยู่นอกพื้นที่หมู่บ้านกับน้องชมพู่
แต่ว่าอยู่สกลนคร แต่ช่วงเวลานั้นเนี่ยมาแถวระแวกระแวก ค่ะ
ตอนนี้จากเจ็ด เหลือแค่สองแล้ว แต่เป็นใครบ้างเนี่ย
ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะฮะ
แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้รับรายงานมานะครับ
ว่าตอนนี้ตำรวจเล็งไปที่ผู้ต้องสงสัยเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นผู้ชาย
ผู้ชายคนนี้เนี่ยมีรายงานว่าเป็นคนใกล้ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่ด้วยนะครับ
ที่อาจจะมีการหลอกลวงตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยการใช้พฤติกรรมบางสิ่งบางอย่าง
ในการชักนำชักจูงตำรวจหรือว่าผู้คนนะครับ ให้ไม่สงสัยในตัวเอง
แล้วก็ไปสงสัยในการกระทำของคนอื่น อืม แต่ตำรวจบอกว่า พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เนี่ย
บางเรื่องบางราวมันก็ดูแปลก ลักษณะเหมือนกับ ร้อนตัว อ่าหรือว่าดูเหมือนกับทำให้ตัวเองเนี่ย
เป็นบุคคลที่อย่ามาสงสัยเลยโดยดูมากเกินไป
นี่นะฮะตำรวจเขาบอกว่าคนคนนี้บางทีก็เผลอแสดงท่าทีน่าสงสัยบางอย่างออกมาด้วย
ตอนนี้ตำรวจรวบรวมข้อมูลไว้หมดแล้วแล้วก็จับตามองพฤติกรรมอยู่แล้ว

เก็บตัวอย่างจากผู้ต้องสงสัยทุกคนไปหมดแล้วนะครับ
รอไว้เทียบเคียงกับผลชนะสูตรอย่างละเอียดของน้องชมพู่ที่จะออกมานะฮะ
แม้ว่าน้องชมพู่จะชาปนกิจศพไปแล้ว
แต่ก่อนจะชาปนกิจศพมีการตรวจชนะสูตรในรอบที่สองอย่างละเอียดไปแล้ว
ที่ก็กำลังรอผลอย่างละเอียดอยู่เหมือนกัน
มีอีกสิ่งหนึ่งที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยก็คือช่วงวันที่น้องชมพู่ถูกอุ้มหายไปก็คือ
เช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม ที่เชื่อมโยงถึงคนใกล้ตัวหรือคนร้าย ที่น่าจะเป็นคนที่ต้องสนิทสนม
หรือว่าเด็กคุ้นชินเคยพบเห็นหน้าเป็นอย่างดีเนี่ย
เพราะตำรวจเชื่อว่าคนคนนี้ต้องทำให้เด็กเชื่อใจจนเดินไปด้วยได้
ถึงขั้นไม่ส่งเสียงร้อง เพราะวันนั้นน้องชมพู่อยู่ที่บ้านกับพี่สาววัยสิบสามปีพ่อกับแม่ไปทำงาน
พี่สาวบอกว่าเผลอหลับไปแป๊บเดียวตื่นมาเอาไม่เจอน้องแล้ว
แล้วครอบครัวน้องก็บอกด้วยว่าน้องเป็นเด็กประเภทที่ว่าไม่เดินไปไหนกับคนแปลกหน้า
ใช่เพราะฉะนั้นต่อให้พี่นอนหลับ
ถ้ามีคนแปลกหน้าจะมาอุ้มไปจะมาขโมยตัวไปเนี่ย
พี่ต้องได้ยิน นี่แสดงว่าน้องชมพู่ต้องเชื่อใจถึงขั้นยอมเดินไปด้วย เดินตามเข้าไปนี่นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะก่อเหตุอะไรขึ้นกับน้องชมพู่ ใช่ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้ยังต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดที่จะออกมา
จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ เพราะว่าผล ค่ะ

ก็คือมีร่องรอยอยู่ตามร่างกายแล้วก็อวัยวะเพศ
แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นร่องรอยอะไร

แต่สุดท้ายแล้วเอาเป็นว่าน้องชมพู่เนี่ยเสียชีวิต
แล้วคนร้ายหลังจากที่เอาน้องไปสามสี่วันเนี่ยนะครับ
ก็คงจะไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับศพของเด็ก
ก็เลยเอาไปวางทิ้งเอาไว้
หลังจากนั้นก็อาจจะเดินกลับลงมา ในพื้นที่ก่อน
แล้ววันต่อมาเห็นเขาตามหงตามหากัน
ระดมคนทั้งหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยมาช่วยกัน

ก็เลยหาโอกาสไปเอาศพของน้องชมพู่ที่วางทิ้งเอาไว้ในจุดแรกเนี่ย
คงจะเอาออกไปวางในทิ้งในจุดที่ห่างออกไปอีก

ซึ่งต้องไปสอบปากคำบุคคลใกล้ชิดนะครับอ่า
ว่าวันนั้นช่วงที่ออกตามหากันอยู่กันครบหรือไม่อย่างไร

คนที่ครอบครัวน้องชมพู่หรือว่าน้องชมพู่คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชินไว้วางใจ

เนี่ยนะฮะตำรวจบอกว่า กำลังไล่อยู่ กำลังไล่อยู่นะ
ว่าพฤติกรรมของแต่ละคนในช่วงเวลานั้นจะเป็นยังไงบ้าง
แต่สิ่งที่ตำรวจยอมรับว่าการทำงานมันก็ยากก็คือ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า มูลเหตุจูงใจในการที่มาพาน้องชมพู่ไปแล้วก็ ทำให้น้องเสียชีวิตแล้วเอาศพไปทิ้งไว้เนี่ย

ก็อาจจะต้องให้ได้ตัวผู้ต้องสงสัยหรือว่าผู้ต้องหาก่อน
เรื่องมูลเหตุก็อาจจะได้ตามมา
ส่วนที่บ้านน้องชมพู่วันนี้นะครับ
ที่บ้านเนี่ยนะฮะก็มีชุดสืบสวนที่ไปพูดคุยนะครับ
ไปสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าวันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ
ก็อาจจะไปทำงานหรือว่าอาจจะไปไหนสักที่หนึ่งนะฮะ
ขณะที่น้าของน้องชมพู่ที่ชื่อว่านางจุลัยพรนะครับ
บอกว่าตอนนี้ ตำรวจตอนที่เราไปนะฮะที่ผู้สื่อข่าวเราไปหาที่บ้านเนี่ย

ทีแรกเอ๊ะคิดว่าเอ๊ะไปทำงงทำงานอะไรหรือเปล่านะครับ

แต่ว่าน้าบอกว่าพ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวน้องชมพู่นะครับ
ตำรวจได้เชิญตัวไปตั้งแต่เช้านะจนบ่ายยังไม่กลับเลยอะนะ
เพื่อไปขอข้อมูลเพิ่มเติมไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วเมื่อ หลังจากที่พ่อกับแม่และพี่สาวของน้องชมพู่ไปพบเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย
ยังไม่ทันกลับมาเลยนะเจ้าหน้าที่ได้เชิญลุงของน้องชมพู่ไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย

ที่เป็นคนขึ้นไปกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ไปเจอร้องห่มร้องไห้ใช่ไหม
ภูเหล็กไฟเนี่ยฮะอันนี้เป็นภาพที่เราเคยไปคุยด้วยนะกับลุงน้องชมพู่
โรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพเพื่อชนะสูตรรอบสอง
แล้วก็มายืนเฝ้าวันชาปนกิจศพหลานสาว จนกระทั่งแบบ พิธีชาปนกิจศพเสร็จสิ้นอะ
แล้วก็เห็นว่ามีไม้กั้นโรงศพอันหนึ่งที่หล่นลงไปอะ ลุงพลเนี่ย แต่ลุงพลเนี่ยตกลงเขาเป็นลุงเขยนะ
ไม่ใช่ลุงแท้ เป็นสามีของพี่สาวแม่ของน้องชมพู่สามีป้า เป็นลุงเขย
วันนี้ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำด้วย เอาเป็นว่านี่คือเรื่องของการ สืบสวนทางคดีเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยไล่กันต่อ ค่ะ ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าจากข้อมูลของตำรวจที่ตอนแรกมีผู้ต้องสงสัยเจ็ดคน
ตีวงแคบเหลือสองคนใช่ไหมคะ สองบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่ง อ่า
หนึ่งที่ว่าเนี่ยคุณภาคภูมิเล่าไปแล้ว เป็นผู้ต้องสงสัยรายใหม่ที่เป็นคน
ใกล้ชิดกับครอบครัวน้องชมพู่ อ่าแต่ทีนี้ตีวงแคบ สองในเจ็ดเนี่ย
ครับมีใครบ้างดิฉันมีรายละเอียดจะเล่าให้ฟังนะคะ
เขาบอกว่าในสองคนนี้คนหนึ่งเป็นคนเก็บของป่าตัดต้นไม้
ส่วนอีกคนนึงค่ะเคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องเพศ
รวมถึงมีความหมกมุ่นทางจิตเกี่ยวกับเรื่องเพศเป็นคนเดียวในเจ็ดคนที่มีคลิปลามก
อยู่ในโทรศัพท์มือถือเป็นจำนวนมากด้วย ไล่เรียงกันไปนะ อืม
พอทีมข่าวเราได้ข้อข้อมูลมาว่าตีวงแคบเหลือสองคนนี้แล้วเนี่ย
เราก็พยายามไปตามหาทั้งสองคนเลยว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
สองคนนี้เขาอยู่ที่ไหนเวลาเท่าไหร่มีใครยืนยันตัวตนได้บ้าง
นี่ผู้ต้องสงสัยคนแรกนะคะคุณนฤทธิเราไปคุยกับเขา
เขาเนี่ยมีอาชีพทำสวนแล้วก็มีอาชีพเสริมเป็นคนหาของป่า
เขาก็ยืนยันเลยบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่คนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่แน่นอน
เขาไล่ไทม์ไลน์ของเขาให้เราฟังเลยนะคะว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยนะเจ็ดโมงเช้า
ตัวเขาเนี่ยอยู่บ้านดูทีวีดูแลลูกน้อยวัยห้าขวบอยู่
จากนั้นแปดโมงเช้าขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนภูผาเฮีย
ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่พบศพน้องชมพู่เขาบอกเขาขึ้นไปหาของป่าที่นั่น
กว่าจะลงมาก็ค่ำประมาณสักสองทุ่มแล้วก็กินข้าวอาบน้ำนอน
จะมาทราบข่าวจากลูกที่อยู่ที่บ้านวัยห้าขวบนี่แหละว่าน้องชมพู่หายตัวไป
เพราะว่าภรรยาเขาเนี่ยออกไปช่วยตามหาด้วยครับต่อมาวันที่สิบสอง แปดโมงเช้าค่ะ
ตัวเขาเองก็ไปช่วยตามหาน้องชมพู่ด้วยนะกลับมาถึงบ้านอีกทีสี่โมงเย็น
ก็กลับบ้านนอนไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่วันที่สิบสามเขาบอกว่าเขาทำงานเหนื่อยแล้วค่ะ
ก็เลยอยู่บ้านไม่ได้ออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่แต่ภรรยาเขาเนี่ยออกไปตามหา
ซึ่งวันนั้นเนี่ยตำรวจมาหาเขาที่บ้านนำตัวเขาไปสอบปากคำด้วย
แต่ไม่พบพิรุษตำรวจก็ปล่อยตัวเขากลับมาบ้าน
วันที่สิบสี่วันที่เจอศพน้องชมพู่ตัวเขาบอกว่าเขานอนอยู่บ้านเลี้ยงลูกทั้งวันค่ะ
ส่วนภรรยาเนี่ยออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่จนกระทั่งพบน้องชมพู่เป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟ
ที่ผ่านมาตำรวจเรียกตัวเขาไปสอบปากคำหนึ่งครั้งถ้วนนะคะ
เขายังคงยืนยันว่าตัวเขาไม่ใช่คนร้ายแน่
เพราะถ้าเขาทำจริงเขาคงหนีไปตั้งนานแล้ว
อยากฝากถึงคนร้ายตัวจริงด้วยว่าช่วยออกมามอบตัวโดยเร็วด้วยเถอะ
ยังไงก็หนีไม่พ้นหรอก โกรธคนร้ายมากที่ทำให้เขาต้องตกเป็นจำเลยสังคม
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เป็นคนทำลองฟังเสียงเขาดูนะคะ
หกโมงก็อยู่บ้านเจ็ดโมงก็อยู่บ้านแต่สองแปดโมงเช้า
ผมอยู่ถึงภูแล้ว ไปทำอะไรที่ภูฮะ ไปหาของป่านานครับ
ทั้งวันเลยแหละครับอืมกลับมาตอนกี่โมงครับพี่
กลับมาก็สองทุ่มแล้วครับลูกชายผมก็นอนอยู่ในปีเนี่ย
ยังไม่เขายังไม่นอนแม่โตไปไหน
ลูกชายก็บอกว่าไปหาคนเอ้าผมแล้วว่าผู้ใดเหว
น้องแม่สดิ้งลูกแม่สดิ้งนะลูกสาวเพิ่นลูกกกเพิ่นซื้อสดิ้งนะครับ อืม
เห็นยังไงเฮียผมว่า แล้วผมก็อย่าถามเลยนะครับ
วันที่สองก็ช่วยเขาไปหาครับ ไปตั้งแต่แปดโมงเช้าก็
ตอนตอนเที่ยงก็มากินข้าวหาอีกก็สี่โมงเย็นก็เลิกผม
วันที่สิบสามแล้วครับ ยี่สิบสามให้แฟนไปหาครับ แล้วตัวเราไปไหนล่ะฮะ
อยู่ในบ้านครับเอาลูกลูกน้อยนะครับลูกน้อยครับก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ครับ วันที่สิบสี่ตอนเจอศพน้องนี่ก็ให้แฟนไปหาอีกครับ
กับลูกชายแหละครับ แล้วผมก็เอาลูกนี่แหละ ทำไมวันที่สิบสอง
สามสิบสี่เอ้ยสิบสิบสามสิบสี่ไม่ช่วยหาละ โอ้ผมก็ห้า
ให้ลูกชายก็โตแล้วไปไปช่วยเขานะผมให้พ่อพักผ่อนหน่อย
ไม่ต้องสงสัยผมหรอกผมไม่ได้ทำร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีเอก็เอาไปแล้วเจ้าหน้าที่เขาเอาไปหมดแล้วของผม
ครับยืนยันในความบริสุทธิ์ครับถ้าเป็นโจรผมมาอยู่อย่างนี้หรอก
สมมุติถ้าผมทำหน่อย มันไม่เอาไปทิ้งอย่างนั้นดอก อืม
คนอย่างนี้มันไม่ชินทางไม่ชินไม่ชินพื้นที่
ผมคิดนะมาให้มอบตัวซะอย่าให้พวกผมนี่ต้องลำบากไปนั้น
นำเลยนะผมว่านะ เสียเวลาด้วยนะผมนะ
ผมไม่ได้ทำผิดยังให้ผมเดือดร้อนอีกครับ นี่ค่ะผู้ส่ง
ผู้ต้องสงสัยสองในเจ็ดที่ถูกตีวงแคบมา
คนแรกเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะว่าเขาไม่ใช่หรอก
ไลน์ไล่เรียงให้เราฟังว่าเออเขาไปทำงานอย่างนั้นอย่างนี้
ดูแลลูกมาดูคนที่สองกันบ้างนะคะเป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปีค่ะ
เขาชี้แจงแบบนี้ค่ะสิบเอ็ดพฤษภาคมเขาเนี่ยออกไปไล่มันสำปะหลัง
ตอนเจ็ดโมงเช้าพร้อมกับญาติสามคนมีคนเห็นมีพยาน
กลับมาจากไร่มันสำปะหลังตอนประมาณสักสิบโมง
ก็มานอนเปรย์กินข้าวอยู่ที่บ้านซึ่งช่วงที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
เวลาประมาณสักเที่ยงตัวเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนร้อง
ให้มาช่วยตามหาน้องชมพู่เขาออกไปช่วยทันทีเลย
ออกไปช่วยตามหาทันทีกลับมาบ้านก็ดึกแล้ว
วันที่สิบสองวันที่สิบสามพฤษภาคมก็ออกจากบ้านแต่เช้า
ไปช่วยตามหาน้องชมพู่พร้อมกับเจ้าหน้าที่ทุกวัน
และวันที่สิบสี่เขาก็ออกไปตามหาน้องชมพู่กับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
รู้ว่าเจอน้องชมพู่เป็นศพอยู่
ตัวเขาเองเนี่ยตกใจเหมือนกันที่ตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ
เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นไม่เคยแวะเวียนไปที่บ้านน้องชมพู่สักครั้งเดียว
ภูเหล็กไฟที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้วก็เจอเป็นศพก็ไม่เคยขึ้นไป
คิดว่าที่ตำรวจสงสัยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้หลายปี
เขามีประวัติที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
แต่มันก็เป็นเรื่องนานมาแล้วแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันด้วย
ที่ผ่านมาตำรวจเรียกเขาไปสอบปากคำสามครั้งแล้วค่ะ

ที่บอกว่าเขาเป็นคนเดียวในเจ็ดคนที่มีคลิปลามกในโทรศัพท์ใช่ไหมคะ
เขาบอกเขาไม่มีค่ะ

วันที่เด็กหายวันที่สิบเอ็ดที่ใส่เสื้อส้มไหมฮะ

ใส่เสื้อสีอะไรครับ ดำ

ได้ยินเสียงคนร้องครับ

ก็เลยเดินไปถามเขามียังนะครับ
ครับไปบ้านเขาเลยเขานำไปรอเพื่อนตามหาด้วยกันเหมือนบ้านครับ

ตื่นมาแล้วไปบ้านเขาเลยครับไปนั่งรอ

เรียกเราไปสอบกี่ครั้งแล้วฮะ

พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ได้ทำน้องชมพู่ใช่ไหมครับ
แน่นอนครับไม่ได้ทำแน่นอนครับ

ตอนนี้ไม่กล้าออกจากบ้าน
ไม่ค่อยเพราะว่าโดนสังคม
ดูประชาชนเขาพุ่งเป้าไปที่เรา

ก็เป็นเรื่องของผู้ต้องสงสัย
แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ตำรวจเขาต้องไป
ตรวจสอบก็คือเรื่องของเส้นทาง

เพราะว่าในระแวกพื้นที่ทั้งหมด

ในพื้นที่ของกกตูม
มุกดาหารเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด

ใครมาที่บ้านมาพาน้องชมพู่

ก็ต้องเป็นการประเมินสถานการณ์ว่า
คนร้ายจะพาเด็กไปตรงไหน

วันนี้คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ก็ไปสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่ค่ะว่าถ้าจากบ้านน้อง
พู่เนี่ยแล้วไปถึงจุดที่เป็นภูเหล็กไฟนะที่ไปเจอศพน้องเนี่ย มันไปทางไหนได้บ้าง

ไปได้สี่ทางความยากลำบากนะ

ที่คุณนฤทธิ์ของเราได้ข้อมูลมาจากชาวบ้าน
ในพื้นที่รวมทั้งจากตำรวจด้วยนะครับ

สามารถที่จะพาน้องชมพู่
ออกไปจากบ้าน แล้วจุดสุดท้าย

มาพาน้องชมพู่ไปนะครับ

น้านะที่อยู่ติดกับบ้านของน้องชมพู่
เลยนะเพราะว่าตอนนั้นเด็กเล่นอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วอุ้ม
น้องไปจากเปรย์เลยนะหรือว่าจะจูงเดินไปอะไรยังไงก็แล้ว
แต่ จุดนี้คนร้ายจะตรงขึ้นไปทางภูเขาได้ โดยไม่ได้เลี้ยว
ไปทางไหนก็จะผ่านไร่มันสำปะหลังแล้วตรงขึ้นภูเหล็ก
ไฟได้เลย หากคนร้ายใช้เส้นทางนี้พาน้องชมพู่ไปจริงๆนะ
ครับ มันก็จะมี จุดที่เป็นข้อสังเกตได้คือถ้าไปเส้นทางนี้
จริงเนี่ยต้องมีรอยเท้าน่าสงสัยตั้งแต่วันแรกที่เขาหา
กันนะเพราะว่าลักษณะของดินในไร่มันที่ปลูกใหม่เนี่ยดินจะ
ร่วนมากเวลาเดินผ่านลักษณะมันจะยุบลงไปเลย คือจะเป็นรอยเท้า
เห็นชัดเลยแต่ที่เขาหากันตั้งแต่วันแรกที่น้องชมพู่หายไป
เนี่ย ก็ไม่มีใครเจอรอยเท้าผิดปกตินะ นี่นะฮะ เส้นทางที่สองหาก
คนร้ายลักพาตัวน้องชมพู่พาออกไปจากบ้านเนี่ยไปได้อีกทาง
หนึ่งคือเข้าป่าที่อยู่ทางด้านขวามือของบ้าน ซึ่งจะเต็ม
ไปด้วยป่าที่สภาพค่อนข้างทึบ ไม่ใช่ป่าโปร่งนะฮะป่าทึบเลย
นะครับหากคนร้ายใช้เส้นทางนี้จะหลีกเลี่ยงผู้คนได้ง่าย
ที่สุดเพราะไม่มีบ้านคนอยู่เลยนะแล้วถัดจากป่าตรงนี้
ไปเนี่ยนะครับก็จะสามารถพาเด็ก ขึ้นเขาไปได้เลยนะฮะไปถึงภู
เหล็กไฟ โดยไม่ผ่านสายตาชาวบ้านแน่นอนนะแล้วยังอ้อมพาเด็ก
ขึ้นเขาได้อีกด้านหนึ่งด้วยนะฮะถ้าคนร้ายพาไปเส้นนี้
เส้นทางที่สามนะครับที่เราได้ข้อมูลจากชุดสืบสวนของตำรวจ
แล้วก็ชาวบ้านด้วย หากคนร้ายจะพาน้องชมพู่ไปนะครับ สามารถ
ไปทางด้านซ้ายของบ้านได้แล้วเดินหลบเข้าทางสวนยางพารา
ของชาวบ้านเพื่อเดินขึ้นเขาก่อนจะไปถึงภูเหล็กไฟเส้น
ทางนี้เป็นทางที่ชาวบ้านเขาก็ใช้กันอยู่แล้วเพื่อขึ้นไปหา
ของป่าเนี่ยฮะเดินได้สะดวกฮะเส้นนี้ถ้าเดินเนี่ยเดินได้สะดวก แต่ถ้า
เด็กเดินคนเดียวเนี่ยอันนี้เหนื่อยแต่คนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างนี้เดินได้
นะครับ และอีกหนึ่งเส้นทางครับเส้นทางที่สี่จากการวิเคราะห์
ครับถ้าคนร้ายจะพาไปเนี่ยพาไปได้ แต่อันนี้ต้องขับรถแล้ว
นะถ้าคนร้ายขับรถนะจะรถอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าเป็นรถกระบะแบบ
นี้นะครับขับมาในซอยจอดหน้าบ้านอุ้มน้องชมพู่ขึ้นรถแล้วขับ
รถเนี่ยถ้าเป็นคนรู้ทางเนี่ยนะจะวนไปออกอีกซอยหนึ่งได้แล้ว
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่จะพาน้องชมพู่ไปขึ้นเขาในเส้นทาง
อื่นที่ไม่ใช่ทั้งสามเส้นทางก่อนหน้านี้แล้วรถไปถึง แล้วก็
จะไปถึงจุดภูเหล็กไฟได้เหมือนกัน ทั้งสี่เส้นทางนี้หากไป
ลงกันอย่างเอาแบบละเอียดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับตามข้อมูล
ตำรวจเลยนะครับในเมื่อพื้นที่แถวนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็ต้องวิเคราะห์กันนะฮะเพื่อประกอบหลักฐาน ในการที่จะหาเด็ก
นะครับ อ่าซึ่งถ้าเกิดว่ามันชัดเจนในเรื่องของเส้นทางเนี่ยตำรวจ
บอกว่ามันก็จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวคนร้ายจะตีวง
คบได้มากขึ้นนะการวิเคราะห์แล้วนำไปสู่การติดตามตัวคนร้าย
ก็จะแม่นยำมากขึ้น เรามาดูข้อมูลการวิเคราะห์ถ้าเกิดลง
รายละเอียดไปอีกสี่เส้นทางนี้นะครับจากบ้านน้องชมพู่นะ นอน
อยู่ที่เปรย์บ้านของน้าอยู่ติดกับบ้านน้องชมพู่แหละค่ะนะไปทาง
ทางรถนี่นะฮะ ถ้าลงรายละเอียดไปอีกนะครับท่านผู้ชมครับสี่เส้นทางนี้แต่ละเส้นทางอะ
มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง ปัจจัยของคนร้าย อืม
ถ้าเกิดจะลักพาตัวเด็กไปสักคนหนึ่งอะนะเส้นทางที่หนึ่งก็คือ
เส้นมันสำปะหลังเนี่ยนะฮะตรงนี้ข้อดีก็
คือไปเร็วถ้านับจากบ้านแล้วไปถึงจุดที่เป็นเขาแล้วไปเจอภูเหล็กไฟนะ
ที่ไปเจอศพน้องนะเส้นทางนี้มันเดินง่ายไปเร็วนะครับจะวิ่งจะเดินอะไรก็ได้
มันตัดไร่มันทางตรงไปเลยนะครับ ถูกต้องเข้าเขต ระยะทางสั้นที่สุด
ป่าแล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟได้เลย แต่ก็อย่างที่บอก ไร่มันสำปะหลังแถวนี้มันยังไม่ได้โตมาก
ที่เขากำลังปลูกใหม่ใหม่กันอยู่ ดินมันร่วน แบบเหยียบแล้วยุบเลย คือมันเดินมันเดินเร็วก็จริง ค่ะ
แต่ว่ามันมีรอยเท้าแน่ เพียงแต่ว่าวันแรกแรกที่เขาตามหาตัวกันเนี่ย อืม
เราก็ไม่รู้อะนะถึงเวลาพาเด็กไปมันก็จะแบบนี่ไงไปทางไหนก็ได้ ตรงกลางนี่คือไร่มัน
ถูกไหมคะแล้วก็เดินตัดตรงขึ้นป่าไปเลย ถูกต้องตัดไปเลย อ่าแต่สถานการณ์ณขณะนั้น
เราก็ไม่รู้ว่าคนร้ายจะคิดหรือเปล่าไงอ่าถ้าเราไปซ้ายไปขวาไปตรงหนึ่งสอง
ทางไหนจะมีข้อดีข้อเสียอะไรยังไงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่ถ้าไปทางเนี้ย
ข้อดีคือไปง่ายไปเร็วอ่าแต่มีรอยเท้าแน่นอน เส้นทางที่สองนะครับ
ที่ไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ข้อดีของเส้นทางนี้คือเป็นป่าทึบ
อ่าถ้าไปอีกเส้นหนึ่งนะออกทางขวามือของบ้านเนี่ยเป็นป่าทึบ
อันนี้คือเส้นทางที่หนึ่งนะ ต้นมันสำปะหลังนี่ก็สูงสักยี่สิบเมตร
เขาเพิ่งปลูกนะครับ เป็นที่โล่งอะ แต่ถ้าไปทางเนี้ย
ชาวบ้านเห็นแน่เส้นที่หนึ่งอะ มันเพิ่งปลูกต้นมันยังเล็กเล็กอยู่ยี่สิบ
ใช่ยี่สิบเซนอะนะ แล้ว เดี๋ยวถ้าถ้าเราย้อนไปอีกสักทีนึง
ตรงเส้นทางที่หนึ่งเนี่ย คือตำรวจบอกว่าตามวิสัยของคนร้ายแล้วอะ
ถ้าเกิดคือรู้ตัวอยู่แล้วว่ายังไงเนี่ยมาอุ้มเด็กไปพาเด็กไป
เพราะประสงค์ร้ายอยู่แล้วอย่างเงี้จะกล้าเดินผ่านไร่มันสำปะหลัง
ที่ต้นสูงแค่ยี่สิบเมตรหรือใช่ไหม อ่ายี่สิบเซนติเมตร มันโล่ง
ขออภัยฮะยี่สิบเซนติเมตรเนี่ยนะฮะเพราะยังไงคนเห็นแน่นอน
คนก็ต้องงงแล้วเอ๊ะอุ้มเด็กไปทำอะไรแถวนั้น ใช่ไหม นอกจากจังหวะนั้น
ก็ไม่ได้คิดหรอกพาเด็กไปก่อนแล้วก็ โอ้โหไม่มีใครเห็นจริง
ใช่ไหมไม่มีใครเห็นเลยในวันนั้นแต่ถ้าเนี่ยท่านดูเนี่ย
ภาพต้นมันสำปะหลังเนี่ย ต่อให้จูงไปหรือว่าเด็กไว้ใจ เท่านี้เอง
เชื่อใจเดินไปด้วยกันหรือว่าอุ้มเด็กไปเนี่ยยังไงถ้าคนเขาเห็นเขาก็ต้องแบบ
เอ้า เห็นเดินไปด้วยกันนี่เห็นอุ้มเด็กไปนี่ ยี่สิบเซนติเมตรนี่ไม่ถึงเข่าเลยนะคะ
ถูกต้องครับเพราะตรงนี้เขาเพิ่งปลูกขึ้นใหม่เพิ่งปลูกใหม่ใหม่
ต้นยังไม่โตค่ะอ่าเส้นทางที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ
ถ้าคนร้ายพาน้องชมพู่ไปนะแล้วจากบ้านที่น้องอยู่เนี่ย
ออกไปตรงจุดด้านหลังบ้านทางฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นป่าทึบ
จุดนี้ไม่มีบ้านคนนะ ข้อดีก็คือ หลบสายตาชาวบ้านได้เลย
ไม่มีใครเห็นแน่แต่มันก็มีปัญหาก็คือ หนทางมันค่อนข้างลำบาก
ทางมันลำบากนะถ้าเดินเนี่ยใช้เวลามากแน่นอนนะครับ
แล้วมันต้องเดินอ้อมด้วยถ้าจะนับถึงจุดสุดท้ายที่ไปเจอศพน้องชมพู่นะ
ค่ะมันอ้อมอะอืมกว่าจะไปถึงจุดตรงภูเหล็กไฟนะครับ
นี่นะฮะ ป่าทึบไม่มีบ้านคน หลบตาชาวบ้านได้ดี ค่ะ
ถ้าคนร้ายเป็นคนรู้พื้นที่นะ หรือว่าคิดแบบสั้นง่าย
แบบว่ามองซ้ายมองขวาตรงนี้ป่าไปตรงนี้ก่อนดีกว่าเว้ย
ทึบทึบดีไม่น่ามีคนเห็น อ่าถูกต้องนะฮะอ่า
แต่มันก็เดินลำบากแล้วใช้เวลามาก
กว่าจะไปถึงจุดที่เจอกางเกงเจอรองเท้าแตะ
แล้วก็เจอศพน้องชมพู่นะครับนี่เป็นเส้นทางที่สองนะฮะ
ผ่านป่าเข้าไปเลยนะครับ เส้นทางที่สามนะครับ เส้นทางนี้เนี่ย
ถ้าจะว่าไปเนี่ยจากการวิเคราะห์ของชุดสืบสวนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าเส้นทางนี้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ฮะที่ผู้สื่อข่าวของเราก็ ลองเดินไปกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
คุณนฤทธบุญนิ่มเดินไปเนี่ยนะเส้นเนี้ยเดินสบาย ค่ะเนี่ยดูเป็นทางเดินง่ายง่ายเลย
แต่เป็นทางเดินนะ รถไม่ได้เข้ามา แต่เดินง่ายเดินสบายนะครับ
ชาวบ้านเขาก็เดินกันเพราะว่าเป็นเส้นทางที่จะไปเขาแล้วก็ไปหาของป่าได้
เป็นเส้นทางปกติที่เขาใช้ไปเขากัน ถูกต้องแล้วก็ไปได้ไปเร็วไม่แพ้กับเส้นที่เป็นเส้นมันสำปะหลัง
ไร่มันสำปะหลังแต่ข้อเสียก็คือก่อนจะเดินไปถึงจุดที่ไปเจอศพน้อง
หรือว่าต้องการพาเด็กขึ้นไปบนเชิงเขาแถวภูเหล็กไฟจริงเนี่ย มันต้องผ่านสวนยางพารา
แล้วตรงสวนยางพารา มีบ้านของชาวบ้านอยู่หลังนึง เขาสร้างไว้อยู่ติดสวน แล้วมีสุนัขด้วย ค่ะ
อืม อ่า คือสุนัข ตัวนี้เนี่ย ชาวบ้านอะแถวเนี้ยบอกไอ้ตัวเนี้ยมันโอ้โหเจอใครมันก็เห่า
เพราะฉะนั้นน่าจะมีคนเห็นถ้าเกิดวันนั้นมีใครแปลกหน้าเข้ามา ค่ะต้องได้ยินเสียงหมาเห่าบ้างล่ะ
ถูกต้องนะครับ เส้นทางที่สี่นะครับเส้นทางสุดท้ายนะฮะที่เขามีการวิเคราะห์กัน
แล้วก็ประเมินกันไว้นะครับสำหรับสภาพพื้นที่ที่จะพาเด็กจากบ้านแล้วก็ไปภูเหล็กไฟได้
เป็นเส้นทางรถนะครับท่านผู้ชมครับ เส้นทางนี้เนี่ยนะ คือรถนอกพื้นที่เข้ามาเนี่ยปกติแล้ว
ตรงนี้ฮะ คือถ้าพาเด็กขึ้นรถไปแล้วเนี่ยต่อให้เด็กร้องยังไงใครก็ไม่ได้ยินนะ
แต่ข้อเสียคือถ้าเป็นรถเข้ามาแบบนี้คนต้องเห็นอยู่แล้วอะ ขับเข้ามาในซอยในพื้นที่หมู่บ้าน
ก่อนจะมาถึงบ้านตรงที่น้องชมพู่อยู่ยังไงคนก็ต้องว่าเห็นว่าเอ้ยมีรถแปลกเข้ามา
หรือว่ารถของใครเข้ามาตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วคนร้ายจะใช้เส้นทางไหนไปแบบไหนอะไรยังไงกันแน่นะครับ
แต่นี่คือเส้นทางทั้งหมดนะครับที่เราไปตรวจสอบข้อมูลมาให้
คุณนฤทธบุญนิ่มได้คุยกับ ในเสริมสุขพันธ์อายุสี่สิบสามปีนะฮะ
ซึ่งเป็นสามีของนางจุรายพรนะครับซึ่งเป็นน้าของน้องชมพู่
บ้านอยู่ติดกับบ้านของน้องชมพู่เลยเป็นบ้านหลังสุดท้ายในซอยเนี้ย
วันเกิดเหตุน้องชมพู่นอนอยู่ที่เปรย์หน้าบ้านของเขานะฮะ
เสริมตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายไม่น่าจะใช้เส้นทางไร่มันสำปะหลัง
ไม่น่าจะวิ่งผ่าไร่มันตรงขึ้นเขาเนื่องจากไร่มันสำปะหลัง
วันแรกที่เขาไปหากันเนี่ยก็เดินไปดูนะ ไม่มีร่องรอยความเสียหายอะไรอยู่เลย
หากคนร้ายใช้เส้นทางนี้ยังไงต้องเจอร่องรอยอะไรบ้าง
แล้วไร่มันแห่งนี้ก็โล่งแจ้งด้วยเพราะว่าต้นมันยังไม่โตนะ
ปกติคนร้ายก็คงไม่ก่อเหตุลักษณะในพื้นที่ที่คนเห็นง่าย
บางทีเนี่ย พอก่อเหตุแล้ว ได้เด็กมาแล้วจะวิ่งพาผ่าไล่มันแบบเนี้ย
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยไม่น่าจะมา
มีรายงานข่าวบอกว่าคนร้ายได้เด็กแล้วก็วิ่งตัดไล่มันสำปะหลังไปเลยอย่างนี้
ซึ่งสามีของน้าของน้องชมพู่เนี่ยยืนยันว่าไม่น่าใช่
ไม่น่าเป็นไปได้มันเสี่ยงเกินไปถ้าคนคิดจะก่อเหตุร้าย
หรือว่าทำอะไรกับเด็กแล้วพาเด็กไป
แต่หากคนร้ายใช้เส้นทางสวนยางพาราแล้วก็ขึ้นเขาไปเนี่ย
มันก็ดูยากอีกเพราะว่าวันเกิดเหตุ
มันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ตรงสวนยางนะฮะ
มีคนอยู่ด้วยปกติเขามีคนอยู่อยู่แล้ว
ถามคนที่บ้านหลังนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้ยินเสียงหมาเห่านะ
ในวันเกิดเหตุเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
แล้วปกติที่บ้านหลังนี้บอกว่าหากใครเดินผ่านเนี่ย

เพราะว่ามันค่อนข้างจะปากเปราะหน่อยเจอใครก็เห่า
เจ้าของเขาบอกนะครับเช่นเดียวกับตัวนี้ฮะ

นี่คุณนฤทธิ์ผู้สื่อข่าวของเรากับช่างภาพเราไปเลยนะ ค่ะ
เพื่อจะไปดูว่าอ๋อพี่ไหนผมไปดูหน่อย

เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นคนร้ายพาน้องชมพู่มา
ต่อให้จะพาเดินมาหรือว่าอุ้มเด็กมาเนี่ยค่ะ

เห็นไหมมันเห่าเสียงดังด้วยนะ

ใช่เห่าแบบดักหน้าเลยอะ
ถ้าไม่ให้เดินผ่านหน้าบ้านเลยอะ นะฮะ ค่ะ

ขนาดนาริสหน้าหล่อมันยังเห่าขนาดนี้เลย

หรือต่อให้คนร้ายไม่รู้นะว่าตรงนี้มีบ้าน
แล้วมีสุนัขที่ดุแล้วก็เห่าเนี่ย
ยังไงมาก็ต้องเจอใช่ไหม

ก็เลยมั่นใจว่าเส้นทางที่คนร้ายใช้นะครับ

ในหมู่บ้านเขาก็ไม่เห็นรถแปลกอะนะ

น่าจะใช้เส้นทางฝั่งขวามือของบ้านที่เป็นป่าทึบ

ไม่มีบ้านคนไม่มีใครเห็นแน่

แล้วก็หนีไปเลยอย่างรวดเร็วนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านหากันยังไงก็ไม่เห็นแน่

มันตรงยาวแล้วไปขึ้นเขา

ไม่มีหมู่บ้านไม่มีบ้านคนนะครับ

อุ้มเด็กวิ่งขึ้นไปถ้าวิ่งขึ้นไปต้องมีคนเห็นแน่นอนหมามันต้องเห่าแน่นอน คือมันสภาพมันเป็นที่โล่งหมดเลย ใช่ถ้าวิ่งตามร่องกันไปมัน
ลำบากอยู่แล้วเพราะต้องอุ้มเด็กด้วย ต้องมีร่องรอยการเสียหายของมันสำปะหลัง
แล้วเส้นทางไหนที่พี่ว่า
คนร้ายนี่จะก่อเหตุแล้วง่ายที่สุด

ถ้าอุ้มเด็กได้ก็วิ่งเข้าไปก็รับตาคนเลย

เพราะหมาเส้นนั้นก็ต้องเห่าแล้วก็

ได้ข้อมูลนะครับเรื่องของปัจจัย

คุณนฤทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลย
ลองใช้เส้นทางแต่ละเส้นดูหน่อย

เมื่อสักครู่ก็เห็นเรื่องของเส้นที่จะไปเจอบ้าน

ไร่มันสำปะหลังนะครับ

หันมามองอีกไอ้นี่เดี๋ยวเขาก็จำได้หรอก

อันนี้วิ่งมาแล้วเข้าไร่มันสำปะหลัง

มันก็ไม่ถึงขั้นสะดวกจริงคุณนฤทธิ์บอก บางทีบางจุดเกือบล้มก็มีสะดุด
เพราะว่าเขาขุดเป็นร่องเป็นคันใช่ไหมมีดงมีดินอย่างนี้นะครับ
ถ้าใช้เส้นนี้นะ หรือจะพาเด็กเดินไปเรื่อย
แต่เดี๋ยวดูดูตอนที่คุณนฤทธิ์วิ่งเมื่อสักครู่นี้อีกทีหนึ่งตรง

จะเห็นว่ายังไงสักคนก็ต้องเห็น
ใช่ค่ะคือมันโล่งเลยอะค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าเขาเพิ่งปลูก

แต่พี่สาวน้องเขาหลับอยู่แล้วเขาไม่ได้ยินเสียงน้องตะโกนร้องขอความช่วยเหลืออะไร

หรือว่ารถใครขับไปผ่านไปผ่านมารั้วบ้านหลังนู้น
ยังไงเขาก็ต้องเห็น
แล้วคนระแวกเดียวกันเนาะก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะว่าเอ๊ะ
นอกจากจะเป็นความโชคร้ายของน้องจริงในวันนั้นคือ

อยู่ด้านข้างไร่มันสำปะหลังทางฝั่งขวา
ทางญาติของน้องชมพู่บอกว่าน่าจะไปเส้นนี้มากที่สุด

เอาช่างภาพเราเห็นไหม

ไม่รู้จะเข้าไปตามเข้าไปยังไงด้วยเนี่ยเนี่ย

แล้วข้างในเนี่ยมีกอไผ่เยอะนะ
ต้นมงต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่เยอะ

มันรับตาคนก็จริงนะคุณรัชพร ค่ะ

บอกว่าต่อให้คนร้ายเองเนี่ยนะ

มันโอ้โหยื่นผัวพันเต็มไปหมดเลยนะ
มันขีดมันขวนอะไรแบบได้หมด

สี่วันสี่คืนเนี่ยกว่าจะเจอตัวเนี่ย

แล้วพอผ่านป่าทึบตรงนั้นไปนะครับ
ยังต้องไปอ้อมสวนยางพาราด้วยนะฮะ

ว่าทางมันไม่ได้เป็นทางเรียบ ใช่
เห็นไหมเนี่ยนาริส

แค่สองกิโลวิ่งไม่ได้เหรอนาริส

อืม เนี่ย เออ

ก่อนจะถึงภูเหล็กไฟต้องเจอป่าไผ่อีก

เพราะว่าเหลือเส้นทางที่สามอีกนะ

อุ้มเด็กแล้วออกจากบ้านแล้วเลี้ยวซ้าย

สวนมันอะนะ โล่ง

นะ ก็จะไปเจอ

แล้วขึ้นภูเหล็กไฟได้นะครับ

จะขับรถมาแล้วพาน้องไปเนี่ย

ไอ้ตรงเนี้ยขับรถมาได้

มาจอดที่หน้าบ้านหลังนี้แล้วพาเด็กไปอย่างนี้ใช่ไหม

คนก็ต้องเห็นรถขับผ่านมาบ้างละ

นี่ฮะแต่ว่าเดินง่าย

เห็นไหม

คือเส้นทางที่ทางญาติของ

สุดท้ายปลายทางเนี่ยต้องไปเจอบ้านหลังหนึ่ง

แล้วก็ถึงภูเหล็กไฟอะค่ะแล้วต้องไปเจอสุนัขตัวนี้อ่า
เอาฟังอีกสักรอบนะฮะ
อันนี้จากการวิเคราะห์เส้นทางนะค่ะนะครับแต่
ท่านอย่าเพิ่งไปไหนเพราะวันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ ลงพื้นที่นะครับใช่ค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องการลงพื้นที่ของตำรวจไปสแกนตรงไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวท่านต้องกลับมาชม
ใช่เรามีบินโดรนให้ดูด้วยนะตามเจ้าหน้าที่ไปเลยว่าเดินเท้าไปตรงไหนบ้างนะคะ
เรายังคงตามกันต่อนะคะสำหรับคดีน้องชมพู่ซึ่งตอนเนี้ยจริงจริงแล้วเนี่ย
แม้ว่าเราจะมีผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมมามีการตีวงแค่ผู้ต้องสงสัย
เหลืออยู่ไม่กี่คนก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดของคดีนี้เนี่ย
มันยังหาไม่เจอค่ะก็คือพยานหลักฐานที่สำคัญคือเสื้อกล้ามที่น้องชมพู่ใส่ในวันเกิดเหตุ
รองเท้าเจอแล้วกางเกงเจอแล้วเหลือเสื้อกล้ามตัวนี้ที่ยังหาไม่เจอ
ซึ่งตำรวจและเจ้าหน้าที่เขาก็ค้นหากันมาเป็นสิบวันแล้วนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะ
สืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารก็เริ่มภารกิจค้นหาพยานหลักฐานอีกครั้งนะคะ
โดยวันนี้ใช้กำลังตำรวจสามสิบนายแบ่งออกเป็นสามชุดชุดละสิบนายค่ะ
เป็นการเดินเท้าค้นหาหลักฐานเริ่มตั้งแต่สวนยางพาราขึ้นไป
จนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่ ระยะทางจากสวนยางพาราจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่เนี่ย
ระยะทางประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ ตลอดเส้นทางก็มีทางสูงชัน มีป่ารกทึบในบางจุด
ซึ่ง ถ้าเดินเท้าขึ้นไปจริงโดยที่ไม่มีการหยุดพักระหว่างทางเลยเนี่ย
ใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีแต่ถ้าหยุดพักก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที
ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยที่เจ้าหน้าที่ต้องการมากที่สุดเลยก็คือ
กล้ามของน้องชมพู่ที่มันหายไป ไม่ว่าจะเป็นจุดพบศพน้องหรือว่าจุดอื่นที่สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นจุดที่กระทำก่อนเอาศพไปทิ้งเนี่ย
ที่มีความเป็นไปได้ทั้งหมดที่จะหลงเหลือหลักฐานที่จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายได้นะคะ
วันนี้ก็เลยเน้นย้ำชุดสืบสวนเลยว่าให้เอาประสบการณ์เอาสัญชาตยานตามยุทธวิธีของตำรวจเนี่ย
งัดออกมาใช้ให้หมดในการหาพยานหลักฐานชิ้นนี้เพราะตลอดเวลากว่าสิบวันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็เดินตามคำสั่งทำตามระบบยุทธวิธีปฏิบัติการแล้วเนี่ยก็ยังไม่เจอพยานหลักฐานชิ้นนี้เลย ครับ

คือให้แต่ละคนใช้สติปัญญาส่วนตัวที่มีอยู่ นะครับเพราะเมื่อวาน เราเดินหลายทีแล้ว
เดินตามคำสั่ง เมื่อเดินตามคำสั่งมัน มันก็ยังไม่เกิดผล
วันนี้ก็เลยให้อิสระกับผู้ทำงานว่า แล้วแต่จินตนาการว่าจะทำยังไงให้เจอ
จุดประสงค์คือให้เจอ สิ่งที่ตำรวจสันนิษฐานก็คือว่า
ถ้าหากว่าคนร้ายเนี่ยอุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเขาจริงเนี่ยนะคะน้ำหนักของน้องเนี่ยคือสิบห้ากิโลกรัม
ระยะทางจากบ้านน้องชมพู่ถึงจุดพบศพเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ปกติอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้
เดินแบบไม่พักเลยในสี่สิบนาทีแต่ถ้าคนร้ายต้องอุ้มร่างน้องชมพู่ที่หนักสิบห้ากิโลกรัมไปด้วยเนี่ย
ครับน่าจะต้องใช้เวลามากกว่าสองชั่วโมงนะคะกว่าจะขึ้นไปถึงจุดพบศพ
และน่าจะต้องมีการพักระหว่างทางสี่ถึงห้ารอบด้วยถ้าจำได้จริงจริงแล้วเนี่ย
มันมีการเจอช้อนช้อนเหล็กอยู่บริเวณที่พบรองเท้าน้องด้วย
ก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันเชื่อมโยงอะไรได้บ้างหรือเปล่า
ทีมข่าวเราค่ะใช้โดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับนะคะ
ลองบินสำรวจพื้นที่ดูหาพิกัดจุดที่พบศพน้อง
ที่ถูกทิ้งไว้ที่โขดหินบนภูเหล็กไฟ
ก็บินตามชุดเดินเท้าของตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารเนี่ยแหละค่ะ
ปรากฏว่าระยะทางเดินเท้าเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรใช่ไหมคะ
แต่ระยะทางที่โดรนบินเนี่ยเป็นระยะทางตรงก็คือใช้แค่ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ห้า นาทีก็ถึงแล้วค่ะ
แต่ทีนี้สิ่งที่โดนบินไปแล้วเจอก็คือว่า
ไปเจอชุดเดินเท้าอีกชุดหนึ่งถึงจุดพบศพน้องชมพู่ก่อน

โดยชุดนี้เนี่ยเขาใช้เส้นทางจากบ้านน้องชมพู่
บริเวณป่าไผ่ข้างไร่มันสำปะหลัง
สรุปแล้วตอนแรกเราเข้าใจว่าถ้าวิ่งตัดไร่มันเนี่ย

กลายเป็นว่าป่าข้างไร่มันสำปะหลังเนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็ขึ้นไปได้โดยไม่มีคนพบเห็นด้วย
อย่างที่คุณนฤทธิ์ลองทดสอบให้เราดูที่มุดเข้าไปในป่าแล้วก็หายไปเลยค่ะ

พอโดรนบินถึงพื้นที่จุดพบศพน้องชมพู่
ก็มีชุดเดินเท้าโบกไม้โบกมือบอกพิกัดชัดเจนนะคะ
ซึ่งมองจากมุมสูงเนี่ยถึงแม้จะเป็นพื้นที่ราบ
แต่บริเวณโดยรอบก็เห็นชัดเจนนะคะว่ามันเป็นโขดหินเยอะแยะเป็นอุปสรรคในการเดินขึ้น
แล้วก็มีเส้นทางน้ำในบางจุดด้วย
เพราะฉะนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยจริงที่เด็กตัวเล็กวัยสามขวบจะเดินขึ้นมาถึงตรงจุดนี้ได้ด้วยตัวเอง
จากข้อสันนิษฐานนี้ก็เลยมีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าเส้นทางที่คนร้ายใช้ในการพาน้องชมพู่ขึ้นไปภูเหล็กไฟ
น่าจะเป็นเส้นทางที่สองก็คือเส้นทางป่าข้างไร่มันสำปะหลัง
ซึ่งอยู่ด้านขวาของถนนในหมู่บ้านค่ะ
เนี่ยเส้นทางที่คุณนฤทธิ์เราทดสอบแล้วนะคะว่าวิ่งเข้าไปอ้อมเข้าไปทางขวาปุ๊บ
พอเข้าป่าไปคราวนี้ ก็จะมองไม่เห็นแล้ว
เมื่อสักครู่นี้เป็นเส้นทางแรกตอนแรกที่เราคิดว่าเป็นเส้นทางแรกสรุปไม่น่าจะใช้น่าจะเป็นเส้นทางนี้ค่ะ
เนี่ยวิ่งออกมา ตรงนี้คือป่าที่อยู่ข้างไร่มันสำปะหลังมุดหายเข้าไปเลย
ซึ่งสวนยางพาราเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันมีบ้านชาวบ้านอยู่อย่างที่เราทดลองไปนะคะว่ามีหมาอยู่ด้วยมีบ้านชาวบ้านอยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะใช่แต่ที่แน่ตำรวจบอกว่าคนร้ายต้องเป็นคนที่รู้จักเส้นทางหนึ่งแหละ
และสองต้องเป็นคนที่ใกล้ชิดหรือคนใกล้ตัวน้องชมพู่และรู้จักทางขึ้นเขาลูกนี้เป็นอย่างดีค่ะ
ทีมข่าวเราได้รับการประสานจากทีมชุดสืบสวนของพันตำรวจเอกณัฐนนท์ประชุมนะคะ
รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่าตอนนี้ตำรวจตั้งรางวัลแล้วนะคะหนึ่งแสนบาท
ใครที่สามารถแจ้งเบาะแสสำคัญของคนร้ายที่ก่อเหตุลักพาตัวน้องชมพู่ไปจนสามารถนำให้เจ้าหน้าที่ไปจับตัวคนร้ายได้เนี่ย ให้ไปเลยหนึ่งแสนบาทค่ะ
ซึ่งประชาชนที่ทราบเบาะแสนะคะสามารถแจ้งชุดสืบสวนมาได้ที่สภกกตูม
ตอนนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่และตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารเนี่ยทำงานคลี่คลายคดีบูรณาการร่วมกันอยู่ที่สภ.กกตูมทั้งหมดเลย
ใครมีเบาะแสอะไรที่จะสามารถเชื่อมโยงถึงคนร้ายหรือว่าอาจจะนำไปเจอพยานหลักฐานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยมาแจ้งที่นี่ได้เลย
เรื่องนี้เราตามต่อแน่นะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละฮะ ค่ะ